แล้วสะเทือนใจมากค่ะคุณ ผู้ชมคือตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลก็ต้องช่วยเหลือกันเองเนี่ยแหละค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเมืองดอกบัวในพื้นที่ที่เขาไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ช่วยกันคนละไม้คนใช่ฮะ
ละมือทำอาหารไปแจกในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าบาง
พื้นที่เนี่ยความช่วยเหลือมันไปไม่ถึงจริงนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มันอยู่ห่างไกลปรากฏว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่ง
ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนพอได้รับข้าวแจกเท่านั้นแหละคุณคะ

คำถามที่ตั้งกลับไปคือเนี่ยภาษีก็จ่ายแต่ทำไมความช่วยเหลือเขาไม่ได้รับ

ไปขอน้ำไปขอน้ำที่เทศบาลสองแพ็คอะเขาบอกเดี๋ยวกลัวเขาจะเห็น
หนูถามว่าการที่หนูจะออกมามันลำบากไหม
แล้วเวลานี้ต้องซื้อน้ำกินทุกวันมันน้อยใจไม่ใช่อะไรหรอก

มันครับแค้นใจเราเคยช่วยเหลือแต่คนอื่นพอวันนี้เราเดือดร้อน

พี่อยู่ในเขตเทศบาลนะไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ
เขาให้วันละขวดสามคนก็สามขวด

เพราะว่าเขาจะมีเขาลงทะเบียนรับมาเรียบร้อยว่าใครอยู่ตรงไหนตรงไหนเข้าใจ

ไหนถามแค่นั้นแหละ ไม่มันน้อยใจอะมาเลยข่าวช่องไหนกูจะออกให้หมดทุกช่องเลย โมโหแล้ว

คือมันเป็นความอัดอั้นตันใจของคนที่
เอาจริงนะคะเขาพูดกันไปเสียเลยว่าตอนนี้

คือเขาไม่ได้พูดเปรียบเปลยนะคะ

คุณป้าบอกว่าได้รับน้ำวันละขวดคุณ

เป็นน้ำตาจากคุณป้าคือปกติเนื้อเพลงเนี่ยบอกว่า

แต่นี่ไม่ใช่เพราะเจ้าหน้าที่รัฐไม่ลงมา
มาเป็นอาสาเหมือนดังปีก่อน

อุบลหนักมากแต่ครั้งนี้หนักกว่าสี่ห้าคุณ
มันน่าช้ำใจไหมมันน่าน้อยเนื้อต่ำใจไหม

คนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนในเขตเทศบาลเนี่ย
ได้รับน้ำวันละขวดถามว่าน้ำวันละขวดเนี่ย
แล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจตรงที่ว่าไม่มาลงทะเบียนก่อน
คุณค่ะความเดือดร้อนมันไม่ได้บอกหรอกนะคะ

ภาษีที่เขาจ่ายไปเนี่ยลงมาถึงเขาบ้างไหม
สิ่งที่เขาจ่ายไปได้ใช้อะไรเพื่อเขาบ้างหรือเปล่า
ในช่วงเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดแบบนี้
แล้วก็น้ำวันละขวดคือคุณป้าบอกว่า
ลุยน้ำท่วมเท่าหัวมานะ
ถึงจะมารับน้ำวันละขวดรับข้าววันละกล่องเนี่ยนะฮะ
เป็นความคับแค้นใจจริง คุณป้าค่ะคุณป้าพูดเมื่อสักครู่บอกว่ามาเลยค่ะ
ช่องไหนก็มาไทยรัฐทีวีทำหน้าที่สื่อนะคะ
เรานำเสนอข่าวคลิปนี้อย่างน้อยเราเป็นช่องช่องหนึ่ง

อย่างน้อยเราเป็นกระบอกเสียงให้คุณป้า
สะท้อนปัญหาที่คุณป้าเจอความเดือดร้อนที่คุณป้าเจอ

หลายคนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็อุบลจังหวัดอื่นที่ได้รับความเดือดร้อน
เราก็เป็นกระบอกเสียงให้นะคะว่าท่านได้รับความเดือดร้อนจริง
แล้วความช่วยเหลือมันเหลื่อมล้ำจริง
มันลงไปไม่ถึงพื้นที่ที่มันอยู่ห่างไกล
คุณป้าอยู่ในพื้นที่บ้านกุฎปลาขาว
ก็คือไกลออกไปเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
และความช่วยเหลือมันอยู่ในเขตเทศบาล
มันไม่ไปไกลถึงพื้นที่ที่คุณป้าอยู่ลำบากจริง
บ้านคุณป้านะคะคุณน้ำท่วมมิดหลังคา น้ำท่วมมิดหลังคา ใช่ ครับ
เชื่อว่าเสียงนี้น่าจะไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานรัฐกันแล้วนะคะ

เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ลำบากมากจริงค่ะ